มาที่เรื่องของผู้ชายคนนี้

แต่ไอ้งานเสริมที่มันทำให้เขามีรายได้คือ
มันมีงานรีวิวสินค้าไปไลฟ์ขายกระเป๋า
เริ่มมีเอ็มวีติดต่อเข้ามาแล้ว
เมื่อก่อนถ้าเป็นงานแบบนี้นึกถึงลุงคนนึง ขายกระเป๋า
ไปเต้นไปเต้นอยู่หน้ากล้อง เออเอาดูเขาสิลีลาเขานี่เห็นไหมล่ะ เออแล้วก็ขายดิบขายดีซะด้วย กระเป๋า
งานเยอะเนอะ ไม่น่าเชื่อนะฮะเออบางคนเขาเปรียบเลยว่าดาวดวงใหม่เกิดขึ้น
แล้วบางคนขออนุญาตนะลุงพลมีคนเขาบอกว่าเสียชัดเกิดมาเพื่อฆ่าลุงพล
เพราะก่อนอันนี้ลุงพลเขาก็งานเขาก็รุมอะนะ ตอนนี้กลายเป็นเสียชัดไป
แต่ว่าจริงแล้วเสียชัดเขาขยันนะขยันทำมาหากินแล้วเป็นคนซื่อ
ถึงว่าจะเจ้าชู้ก็ตามผิดแต่ว่าทำงานเก่งโอนไว
คือโปรไฟล์ครบสาวทักไปในเฟซเขาเยอะมากขึ้นเลย

คำทักนี่คือสวัสดีค่ะหรือให้บัญชีไปเลย
ทักประมาณว่าเสียคะหนูพร้อม อันนี้ไปซื้อของแล้วแฟนคลับขอถ่ายรูป
ตอนแรกเราก็เอ๊ะดาราพระเอกไทยมาเดินตลาดหรือเปล่า เสียชัด

อย่าไปใจอ่อนง่ายนะอะไรอย่างนี้นะคนก็เป็นห่วงเสียก็ไปขอถ่ายรูป
ล่าสุดงานรุมจนไม่มีเวลาพักครับ

จนเสียมแห่เสียมแห้งหมดแล้วนะฮะ
เจ้าของผลิตภัณฑ์หลายอย่างประเภทหลายประเภทเลยติดต่อมา

ล่าสุดมีอาหารเสริมสำหรับบำรุงผิว
ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับบุคลิกของเสียชัดเท่าไหร่แต่

ก็เผื่อจะหล่อขึ้นไง เออนะฮะ อยากดูคอนเทนต์
เอาไปดูซิว่าเขาบอกเขาขายคอลลาเจนนะดูหน่อยฮะ

จะหล่อแล้วถ้าพี่หล่อเธออย่ามาง้อพี่นะ ดูคอนเทนต์เขา
พี่จะหล่อแล้วถ้าพี่หล่ออย่ามาง้อพี่นะ
แหมใครคิดบทให้เขาก็ไม่รู้นะ
จากการรีวิวสินค้าแล้วงานเพลงก็มา

พ่อห้างคือหนุ่มม่ายอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
เป็นเพลงภาคต่อจากเพลงแม่ห้างของค่ายเพลงที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้
โอ้โหตอนนี้เรียกว่าเสียชัดดังไม่อยู่จริงแล้ว
ดังแบบฉุดไม่อยู่แล้วอะดังมาก
เป็นช่วงขาขึ้นจนตอนนี้เขาบอกว่าโทรศัพท์พังรับสายไม่ทันแล้ว
ถึงขั้นกับต้องจ้างผู้จัดการส่วนตัวมาเคลียร์คิวงานให้

นี่ผู้จัดการส่วนตัวเพื่อให้สมศักดิ์ศรี
และล่าสุดนะฮะเสียชัดเขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ในเฟซบุ๊ค
เดี๋ยวให้ดูรูปโปรไฟล์อันนี้ผู้จัดการส่วนตัวสวยขนาดนี้
ใส่สูตรสร้อยทองสองเส้นหล่อเหลาเอาการ
สมราคาเป็นเสียชัดสายเปย์แหมเสียฮะแหม
ทีนี้อีกฝากฝั่งหนึ่งนะคุณผู้ชมมันมีพ่อค้าแม่ค้าตลาดที่เขาขายของอยู่กำแพง
บอกว่าเสียเสียมัวแต่เดินสายรับงานแบบนี้เดี๋ยวจะไม่มีเวลาส่งหน่อกล้วยให้เขาขายนะ
เขาขายกล้วยไงเขารับกล้วยจากเสียไง

เออเขาบอกเสียอย่ามัวแต่รับงานตัดกล้วยด้วยแล้วส่งมาขายให้ด้วย

ตอนนี้เริ่มขาดตลาดแล้วเออแม่ค้าฝากบอกอยากให้เสียเจียดเวลามาขุดหน่อกล้วยให้ด้วย
อย่าลืมอย่ารีวิวจนเพลินเพราะลูกค้าก็ชอบหน่อกล้วยพันธุ์ของเสีย
เพราะว่ามันมีคุณภาพกว่าที่อื่นแม่ไอ้งานประจำหน่อกล้วยก็ขายดี
ไอ้งานเสริมก็มาเขาทนอะไรมาขาคืนนั้นเนี่ยนะ